ดีนะมีข้าวมากินเนี่ยสั่ง ข้าว มาทำไมมี ข้าวกิน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นสิเดี๋ยว
คุณจะกินอะไรนะเวลาตรงนี้อย่างนี้ ก็เช้าถ้าไม่กินข้าว

ถูก ร้อยหนึ่งเนี่ยเป็นร้อย สั่งมาเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยว จะกินหิว เดี๋ยวอะไร เดี๋ยว

ไม่ต้องอ่านแล้วเนี่ยเรื่องของอาหารต้องมาเป็นก่อนเป็นที่หนึ่ง
เดี๋ยวคุณคุณอันนี้ซื้อจากไหน?

เพราะว่าสั่งคุณแม่ค้ามาบอกเดี๋ยวเอาเข้ามาในรายการ

ตอนจะซื้อเนี่ยสั่งยังไง

เอาข้าวมาจานหนึ่งข้าวกะเพราแล้วก็ไข่เจียว
ตายคุณค่ะไม่ปลุกสงปรึกษาดิฉันเลยดิฉันมีร้านอาหาร
ราคาประหยัดร้อยหนึ่งเนี่ยคุณซื้อได้
อันนี้แพงฉันกินเอง เดี๋ยวคุณไปซื้อ สิบ บาท ไว้งั้น เสียตังค์ร้อยหนึ่งก็ไม่ต้องกิน ไปซื้อของคุณดีกว่า อันนั้นยกให้น้องไป ไปซื้อร้านนี้ ร้านอาหารอิสลามคุณ
ผู้ชมค่ะเขาขายจานละสิบบาทเท่านั้นเมนูมากมายหลากหลายรสชาติอร่อยร้านอยู่ที่ไหนไปไปทานพร้อมกันเลยค่ะ ตลอดกินในครั้งนี้จะพาไปตลอดแถวหนอง

ร้านนี้ค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าทำด้วยใจจริง ๆ ค่ะด้วยราคาอาหารที่ถูกแสนถูก
และห้อมล้อมไปด้วยธรรมชาติ กลายเป็นอีกหนึ่งร้านอาหารอิสลามที่ต้องมาทานให้ได้สักครั้งหนึ่ง
กับร้านสู้แค่หมด
เป็นเศรษฐกิจตกที่สุดของในช่วงนั้นนะคะ
คือมีปัญหากับหนี้สินประมาณสี่ล้าน
ในช่วงนั้นยังคิดไม่ถูกเลยว่าจะทำยังไง
พระเจ้ายังเมตตานะคะให้เราได้มีทางออก
ก็คือไปส่งไก่คนกับอาหารกลางวันของนักเรียนซึ่งเป็นเด็ก

ก็มีความรู้สึกว่าไก่ราคาต้นทุนก็จะไม่สูงมากนัก
ก็เลยตัดสินใจเลี้ยงเด็กฟรี
ผู้ปกครองตามมาก็บอกว่า เออให้ขายเถอะ

ตั้งชื่อร้านให้ว่า สิบ บาทสู้แค่หมด
ก็เลยเป็นที่มาของร้านสิบบาทสู้แค่หมู

และเมนูที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นเมนูง่าย
เพราะว่าในช่วงที่ระยะที่เลี้ยงเด็กฟรีเนี่ย
ก็จะทำอะไรไม่เป็น
ก็จะเป็นผัดกะเพราไก่ไก่ทอดกระเทียม
ซึ่งเป็นเมนูที่ไม่ได้ยาก

จากเจ้าของร้านที่เป็นกันเองแล้ว
นั่นก็คือขั้นตอนการสั่งอาหาร

เลือกเมนูอาหารที่จะทานที่เคาน์เตอร์สั่งอาหาร
จากนั้นก็ไปนั่งรอที่โต๊ะอาหาร

คุณพี่สุธิวาก็จะนำอาหารที่ทำเสร็จ
มาเตรียมเสิร์ฟให้ลูกค้าโดยใช้วิธีนี้
ค่ะ
จากนั้นพอลูกค้าได้ยินเสียงดังขึ้นที่โต๊ะของตัวเอง
ก็ต้องมารับอาหารที่เคาน์เตอร์
พอทานเสร็จเรียบร้อยก็อย่าลืมนำจานที่ทานแล้ว
ไปไว้ในที่ที่กำหนดและก็จ่ายค่าอาหารค่ะ
หลังจากเก้าปีที่ใช้หนี้หมดแล้วเนี่ย
คุณค้นพบว่าอันนี้มันคือความสุขจริงๆอะ
ที่ว่าเป็นเป็นตัวตนของเราจริง ๆ ที่อยู่แบบว่าหลักการเศรษฐกิจพอเพียง
ตามแนวทางของหลักการศาสนาพระศาสดาให้ให้อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง
และมาตรงกับพระราชดำริ แนวแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
เก้า ใครที่สนใจอยากจะมาชิมอาหารอร่อยๆในราคา สิบ บาท
สามารถเดินทางมาได้ที่ร้านสู้แค่หมด
ตั้งอยู่ที่คลองเก้าถนนคลองเก้าแขวงคลองสิบเขตน้องจอก
ใกล้กับศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งประเทศไทย
ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
บอกได้เลยว่าห้ามพลาดค่ะ
โอ้โหสิบบาทเอง

ใช่ แล้วทำ ด้วยใจด้วย ทำด้วยความมีความสุข ต้องเป็นกำลังใจให้นะครับ
มุ่งมั่นตั้งใจท้ายที่สุดหนี้สี่ล้านก็ปลดไปได้
ยอดเลยนะโอ้โหแค่สิบบาทแล้วบรรยากาศดีด้วย
ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ ฝากคุณซื้อมาให้ดิฉันด้วย แถวหนองจอกนะครับ เนี่ยไง อืม สิบบาท ไม่ต้อง

เห็นไหมคุณชนะใจดี สบายอยู่แล้ว
สามอัน สามจาน ใช่ ได้ไหมอะ ก็โอ้โห สามจานเลยเหรอ โอ้โห แล้ววันนี้กินจุเรื่อยๆนะ